ไปนี้บอกเลยว่าเป็นข่าวเศร้า
เป็นข่าวเศร้าที่มันมีหลายเหตุการณ์อยู่ในเรื่องเดียวกันคุณผู้ชม
ข้อร้ายคนนึงค่ะกำลังจะข้ามถนนอยู่ที่เกาะกลางถนน
เธอเนี่ยนะเป็นหัวหลักของครอบครัวเลย
เป็นคนเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็เป็นคนดีเป็นเด็กดีคนหนึ่งเลยค่ะ
ปรากฏว่าถูกรถกระบะของในแสบ
ในแสบเป็นใครในแสบเป็นแก๊งลักรถคุณผู้ชม
แล้วขโมยรถกระบะกำลังหนีตำรวจเลย
แล้วเนี่ยค่ะขับข้ามเลนมาชนเธอที่อยู่เกาะกลางถนนเต็ม
เต็มเธอเสียชีวิตค่ะคุณตัวลอยไปเลยอะ
ตัวลอยเสียชีวิตเลยคุณผู้ชม
นี่คือกล้องหน้ารถของพลเมืองดีนะคะ
เห็นว่ามีรถกระบะสีขาวของนายทิพยเนธทองทรัพย์ใหญ่
หรือว่าไอ้แสบนี่แหละค่ะอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นผู้ต้องหาแก๊งลักรถนะฮะขับมาด้วยความเร็วสูงเลย
พุ่งชนนางสาวอิสรพรหรือว่าพลอย
พลอยอายุยี่สิบสี่ปีพลอยยืนอยู่ที่เกาะกลางถนนค่ะ
พลอยเสียชีวิตคาที่นะคุณผู้ชม
ก่อนที่รถเนี่ยจะพุ่งชนเข้ากับเสาไฟแล้ว
รถอีกหลายคันได้รับความเสียหายอย่างมากค่ะ
จุดเกิดเหตุอยู่เลยสะพานต่างระดับอายุทยามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
บนถนนสายเอเชียในตะบนคลองสวนภูค่ะ
อำเภอพระนครศรีอยุธยาห้าโมงเย็นของวันศุกร์ที่ผ่านมา

หนีการจับกลุ่มของตำรวจลบบุรีอยู่
หนีมาตั้งแต่ห้าเมษายนค่ะ
แล้ววันนั้นเนี่ยนะตำรวจรวบเพื่อนร่วมแก๊งได้สามคนมาแล้ว
แต่ในแสบเนี่ยซิ่งรถกระบะสีขาวหลบหนีไปได้ค่ะ
แล้วก็ข้ามมาที่จังหวัดอุทัยธานี
จนพอวันศุกร์ที่ผ่านมาตำรวจจะเข้าจับกลุ่มตัว
แต่ว่าในแสบไหวตัวทันก็หนีต่อค่ะ
จนกระทั่งมาเกิดอุบัติเหตุชนคนตาย
แล้วเขาก็ทิ้งรถหลบหนีไป
ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านของนายแสบที่สระบุรี
พูดคุยกับนายกิติเป็นคุณตาของนายแสบนะคะ
บอกว่าพ่อแม่ของแสบไม่มีหรอก

ตาเป็นคนเลี้ยงดูในแสบมาตั้งแต่เด็กค่ะ
ปกติเนี่ยนะแสบเป็นคนเงียบไม่เคยเกเร
แต่คือติดเพื่อนฝูงไม่ได้อยู่บ้านหรอก
ก่อนหน้านี้เคยถูกจับมาแล้วด้วย
คดีอาวุธปืนถูกคุมความประพฤติด้วย

มันก็หลานคนนึงก็ไปประกันตัวออกมา

อยากให้เข้ามอบตัวอย่าทำให้ตาเดือดร้อนไปมากกว่านี้เลย

อันนี้ฝั่งของแสบใช่ไหม แต่เอาจริงพอได้เห็นคลิปได้เห็นอะไรแบบนี้ ถูกใช่
สงสารฝั่งผู้สูญเสียน้องพลอยถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว
ไม่รู้อิโน่อีเหน่ด้วยต้องมาตายแบบนี้
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าคนสูญเสียคือฝั่งน้องพลอย ถนนเฉย
คือไม่รู้อีโน่อีเหน่จริงคุณผู้ชมค่ะ
ผู้สูญเสียจัดงานศพอยู่ที่วัชนะตารามค่ะ

ญาติญาติกำลังเตรียมจัดงานศพให้กับน้องพลอย
นางเพ็ญศรีอายุแปดสิบสามปีเป็นคุณย่าของน้องพลอยเนี่ยค่ะ
คุณย่าเสื้อสีฟ้าร้องห่มร้องไห้เล่าทั้งน้ำตาเลย
บอกว่าย่าเองก็เลี้ยงพลอยมาตั้งแต่เด็ก
เสียใจมากเลยเพราะว่าพลอยเป็นเด็กดีน่ารัก
ได้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบ
พลอยนี่นะคุณทำงานขายพวงกุญแจ
ส่งตัวเองเรียนคือบ้านจนจริงแต่มานะอยากจะเรียนหนังสือ

คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ต่อสู้ด้วยตัวเองมาตลอด เจ๋งมากเลยนะ

แล้วบอกเลยว่าพลอยนี่นะมีกำหนดการจะเดินทางไปขอบคุณ
ผู้อุปถัมภ์ที่เคยให้ทุนร่ำเรียนมาที่เกาหลี
ส่งทุนให้พลอยได้เรียนจนจบเนี่ย
พฤษภาคมนี้ กำลังจะไป ตอบแทนพระคุณเขาแล้วจะเดินทางไป

อีกนิดเดียวคุณผู้ชม ท้ายที่สุดพลอยไปไม่ถึงคุณผู้ชมพลอยมาด่วนจากไปก่อนค่ะ ไม่ได้เดิน
หลังเกิดเรื่องนะย่าบอกว่าไม่มีใครติดต่อมาพูดคุย
หรือว่ามารับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลยค่ะ
แล้วดูสิคือคุณย่าแปดสิบกว่าย่าไม่คิดไง
ว่าย่าอายุเท่านี้จะต้องมางานศพหลาน
มาจัดงานศพให้ ใช่คุณผู้ชมและขณะเดียวกันค่ะ
อย่างที่บอกไปเขาขายพวงกุญแจส่งตัวเองเรียน
โพสต์ข้อความเกี่ยวกับประวัติของพลอยเมื่อสองปีก่อนค่ะ
บอกว่าแม่ของน้องพลอยนี่นะเสียหลังจากที่คลอดพลอยได้ไม่นาน
พ่อก็เลยพาน้องพลอยกลับบ้านไปอยู่กับย่า
พอเรียนจบเข้ามาเรียนต่อที่กรุงเทพคณะรัฐศาสตร์ที่รามคำแหง
พลอยเลือกเรียนรัฐศาสตร์คุณผู้ชมเพราะอะไร
พลอยอยากจะทำฝันของพ่อให้เป็นจริง

คือน้องมีความคิดที่อยากจะตอบแทน
ดูแลทุกคนในครอบครัวให้มีความสุขที่ดีขึ้นคุณผู้ชม
แล้วในแต่ละวันนะเด็กคนนี้คุณผู้ชมค่ะ
พลอยเดินเท้านะเดินหลายสิบกิโลเลยเพื่ออะไร
พวงกุญแจให้ได้แต่ละวันเนี่ยตั้งเป้าไว้

แล้วก็ประหยัดรายได้ทุกบาททุกสตางค์เพื่อเก็บหอมรอมริบ
ส่งตัวเองเรียนจนจบคุณผู้ชม
ยิ่งฟังมันยิ่งเศร้าคืออนาคตของผู้หญิงคนนี้

นี่เราคนนอกเราอ่านแล้วเรายังเจ็บปวดเลยนะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องพลอยด้วยนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุจับให้ได้นะ
จับให้ได้แสบจริงนะฮะ